ขอดูลายมือหน่อยสิ เนี่ยมีคนมาขอดูอุ๊ย ทำไมฮะ
มีขี้แมลงวันนี่นี่ต้องกำจัดนะต้องจี้นะ
จุดละห้าสิบเก้าจุดละหกสิบเก้าคุณผู้ชมนี่มาในรูปแบบมิจฉาชีพค่ะ
มาหาสามีภรรยาคู่นึงแล้วฝั่งผู้เสียหายนะ
เขาบอกใจเขาไม่อยากทำเลย
แต่ปากบอกว่าทำก็ได้เอาท้ายที่สุดเสียตังค์ไปห้าพันกว่าบาท
แล้วเนี่ยมาโพสต์เตือนภัยค่ะ
เห็นคลิปนี้ไหมผู้ก่อเหตุมาแบบนี้เลย
กล้องวงจรปิดในปั๊มน้ำมันเนี่ยจับภาพได้นี่อยู่ที่ยโสธรนะคะ
ผู้หญิงอายุสักมองไกลสักห้าสิบกว่าปีได้ไหมคุณดอม
เดี๋ยวดูรูปร่างท้วมหน่อยแล้วก็คือคิ้วเขาก็สักมา
ทาปากสีแดงขี่มอเตอร์ไซค์มาเหมือนจะเติมน้ำมันอะ
แล้วก็คุยกับพนักงานพนักงานที่คุยด้วยคือนายวิวา
อยู่เย็นอายุ สามสิบแปด ปี กับภรรยาคือนางสาววิลาวันกันภัย
แล้วผู้หญิงวัยห้าสิบกว่านี่นะเขามาตีสนิทค่ะ
อ้างเนี่ยฉันน่ะเป็นหมอฆ่าตุ่มขี้แมลงวันมาจากสปปลาวเอาขอดูลายมือหน่อยสิ
อพอยื่นมือมาปั๊บก็จับข้อมือดูลูบหลังมือลูบมายังปลายนิ้วโน้มน้าวต่าง
แล้วกลายเป็นว่าฝั่งผู้เสียหายรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วตอนนั้นน่ะ
ทำไมทำตามที่ผู้หญิงคนนี้บอกตลอดเลยพยายามฝืนใจจะไม่ให้ทำแต่
มันกลายเป็นว่าทำทุกอย่างที่เธอบอกเลยค่ะ
และสุดท้ายอันนี้ภาพใกล้นะได้เห็นหน้าผู้หญิงคนนี้นะ
คือเธอบอกว่าเนี่ยมีขี้แมลงวันอยู่เนี่ยจุดละหกสิบเก้านะเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวกำจัดให้
พอดูเนี่ยมีอยู่ สามสี่ จุด ฝั่งผู้เสียหายเขาไม่อยากทำอะใจมันไม่อยากทำ
แต่ปากที่พูดออกไปพูดว่าอะไรรู้ไหมทำก็ได้อ้าวสรุปทั้งสองคน
จ่ายตังค์ไป ห้าพันหนึ่งร้อย บาท พอฝั่งอะไรนะที่เมื่อกี้ที่อ้างตัวเป็น
หมอฆ่าตุ่มขี้แมลงวันใช่ไหม ใช่ มีหมอนี่ด้วยเหรอ
แล้วเสร็จแล้วได้ตังค์ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปอย่างเร็วเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้มันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อสองสามวันก่อนนะคะ
ทีนี้ฝั่งผู้เสียหายเขาบอกว่าเนี่ยพอมาดูนะมันมีขี้แมลงวันเนี่ย
หลายจุดเลยอะตามเนื้อตามตัวเนี่ยฝั่งคนที่อ้างตัวว่าเป็นหมอฆ่าตุ่มขี้แมลงวันเนี่ยนะ
เขาบอกว่าอุ้ยไม่ดีหรอกขี้แมลงวันเนี่ยต้องกำจัดออก
ถ้าไม่เอาออกระวังนะเดี๋ยวมีอันเป็นไปไม่รู้ด้วย
โอ้โห ตัวผู้เสียหายนี่คุณวิวาเขาบอกว่าผมไม่เคยมีความเชื่อแบบนี้เลยอะ
แต่ทำไงไม่รู้ผมฝืนไม่ได้เลยก็ต้องทำตามเขาบอก
จี้ไปทั้งหมดกี่จุดคะพี่สามสิบกว่าจุด โอ้โห
เมียผมจี้ไปสี่สิบกว่าจุดอะรวมกันเป็น เจ็ดสิบ กว่าจุด คุณผู้ชมคูณ หกสิบเก้า เข้าไปสิ
ทีนี้มารู้ตัวตอนหลังโดนหลอกแน่ๆและไอ้ตอนที่มาจับมือดูตุ่มขี้แมลงวันอะไรน่ะ
เอาอะไรมาป้ายหรือเปล่าก็ไม่รู้
เติมน้ำมัน เติมน้ำมันแล้ว เพิ่นก็ยื่นเงินให้ผมสัมผัสมือกัน
ผมก็เลยว่าเอา ผู้ใหม่ได้เนี่ยครับมาขายบนผู้เก่า
ถ้าอยากทำให้ไปทำที่คลินิกนู้นคุณผู้ชมคอมเมนต์มาบอกค่ะเออ
แต่เอาจริงนะคือนี่คุณผู้ชมก็บอกมาเหมือนกัน
ถ้าเกิดไม่เจอกับตัวบางทีมันก็ไม่รู้หรอก
ว่าโดนหลอกแต่เราก็ต้องดูข่าวไว้คุณผู้ชม
พอมาเจออะไรแบบนี้ในรูปแบบแบบนี้เนี่ย
ก็ต้องป้องกันตัวไว้นะคะทีนี้หลังจากเกิดเหตุฝั่งผู้เสียหายเนี่ย
ก็เอาเรื่องนี้ไปโพสต์ก็จะบอกคนอื่นแหละไม่อยากให้ใครโดนหลอก
แต่เชื่อไหมหลังจากที่โพสต์ไปคนมาคอมเมนต์บอกว่าเฮ้ยโดน
โดนแบบนี้เหมือนกันเนี่ยแล้วบางคนโดนหลอกไปเนี่ยนะเป็นหลักพันอะ
ประมาณพันถึงเจ็ดพันนะคะ แล้วสองสามีภรรยาถามว่าอ้าวพี่ ครับ
พอพี่เจอแบบนี้พี่ไปแจ้งความยังยังเลยพี่แค่โพสต์เตือนภัย
แนะนำนะยังไงไปแจ้งความไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน
แล้วบอกรูปภัณฑ์สันธารเอาหลักฐานอันนี้ให้กับตำรวจได้ดูเลย
อย่างน้อยเขาจะได้ไม่ไปก่อเหตุกับใครอีกให้ตำรวจตามจับกลุ่มตัวให้ได้
เมื่อสักครู่ที่เราเปิดให้ดูก็เห็นหน้าคนก่อเหตุชัดอยู่เหมือนกันนะ
ใช่จังหวะที่เป็นภาพนิ่งเป็นผู้หญิงมีอายุแล้วแบบรวบผมอะค่ะ
เอาภาพนั้นไปให้ตำรวจเลยพี่อย่าชะล่าใจพี่อย่าปล่อยมันไป
เพราะว่าถ้าเกิดพี่ไปแจ้งความอันนี้มันเป็นประโยชน์นะ
คือนอกจากตัวพี่เองเนี่ยจะได้เจอผู้เสียหายแล้วนะ
รวมไปถึง มันการป้องกันด้วยป้องกันป้อมปราม ค่ะ

ไม่รู้ป้ายยาอะไรหรือเปล่า เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปให้ใครดูลายมือไปแบบ